ผมปาหนุ่มโหลดแล้วครับ คุณล่ะโหลดหรือยัง เป๊กกี้ก็โหลดแล้ว รายการต่

ไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
ชมสามารถรับข้อมูลเพิ่มเติม และมีส่วนร่วมกับ
ก็ร้องได้ให้ล้าง
นุนโดยรุ่นใหม่ Isuzu D-Max หนึ่งจุดเก้า ดี ดี ไอ Blue
ทาวเวอร์ ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้ให้ล้าน
ร้องได้ให้ล้าน
ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้ให้ล้าน
ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้
สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ เอาละครับทุกวัน

พิธีกรสุดหล่อแล้วก็สุดสวยสองคนนี้ได้นะครับ ในรายการร้องได้ให้ล้าน

หนึ่งล้านบาท ไม่ต้องร้องเพราะไม่ต้องร้องดี
ขอแค่ร้องให้ถูกต้องเนื้อทุกโอ้โหวันนี้

ใส่ชุดนี้แล้วอาจจะทำให้คุณผู้ชมทางบ้านนะคะ
ที่ช่วงนี้นะคะร้อนอัดไข่ร้อนได้

หน้านี้ร้อนมากอุณหภูมิเท่าไหร่คะตอนนี้สี่สิบเอ็ด
ตอนนี้มันสี่สิบ สี่สิบห้า อีกหน่อยนี่น้ำเดือดกันแล้วครับผมว่าเดินกันออกไปนะ
แต่ว่าคุณป่าถึงอุณหภูมิจะเปลี่ยนนะคะรายการเราก็ยังคงความสนุกไม่เปลี่ยนแปลงเลย
บอกว่าถ้าเกิดว่าฝนตกเนี่ยให้กางร่ม หนาวให้เปิดแอร์แล้วยังไง
ถ้าอยากได้คนเทคแคร์ให้เปิดใจ
ไม่ว่าจะอากาศร้อนอากาศเย็นรถติดฝนตกคุณก็ยังเป็นคนที่แพรว

คุณมุกเยอะจริง ไม่แพรวๆได้ยังไงครับ
เพราะว่าวันนี้นะคะเรามาร่วมด้วยช่วยกันนะคะ
เราอยู่ในแคมเปญที่ว่าร้องได้ให้บุญนะครับ
วันนี้เราได้รับเกียรติจากศิลปินดารานักร้องนะครับทั่วประเทศ

นะครับมาต้อนรับนะครับวันนี้ทั้งหกท่านนะครับ

คุณบิ๊กทองภูมิ คุณไฮายอภพร คุณหนิมเอเอฟและคุณยิ่งยงยอดบัวงามครับ อันนั้นคนหรือว่าปลากระเป้าอะไรวะ เพราะที่ไหนเราออกจะสวยหุ่นนางแบบ

อันนี้ไม่ใช่เดินแบบแล้วอันนี้ออกไปทางเปียงยาง
คุณพี่บอลตอนนี้เห็นบอกเพลงนี้กำลังดีเลยออกอันใหม่ล่าสุดอะไร
ดีดีดีพวกเราดีดีดีเที่ยวเมืองไทยอะดีดีให้ มันดี อะดีดี ไอ้เพลงนี้เหรอใช่เหรอคนละเพลง สาบานให้มึงไม่มี
งานไหม คุณบอลคุณออกอัลบั้ม

สักท่อนได้ไหมฮะ แก้วเอ้ยเพลงมา เข้าถูกเปล่าเข้าถูกเปล่า เซ็งเซ็งเซ็งพวกเราเซ็งเซ็งเซ็ง
มันมันมันพวกเรามันมันมัน
เซ็งที่สุดแล้วมัน มันที่สุดแล้วเซ็ง
เซ็งที่สุดแล้วมันที่สุดแล้วเซ็งมันเซ็ง

ผลงานเพลงตอนนี้ฮิตมากแถวปากคลองตลาด

คนหนึ่งคือคุณเฟิร์นและอีกคนนึง
เป็นแบบว่าสวยเป็นนางแบบด้วย

คือต้องขอบคุณเขาด้วยเขามาช่วยให้เพลงดูสนุก ใช่
ในเพลงผมเนี่ยก็จะมี featuring มีนคร คุณตั๊กบริบูรณ์
ครับ โอ้โห สามบาทห้าสิบ ใบเฟิร์น

ไม่ งานของคุณบอลเชิญยิ้มนี่คุณป่าเคยได้ยินไหมคะงานเจ็บไหล่

มาถึงคนที่สองค่ะสวยนะคะคุณเปาวลี สวัสดีค่ะ น้องเปา ครับสวัสดี

นักร้องคุณภาพอีกท่านหนึ่งมีผลงานทั้งด้านการแสดงด้วย
ก็นี่เคยเล่นละครด้วยกัน

เคยฟังปาวรีไปออกรายการรายการหนึ่งแล้วร้องเพลงสาวเพชรบุรี
ร้องให้ฟังสักนิดนึงได้ไหมคะเป็นบุญหู

ทุ่งกระโจมทอง
ฝากเพลงรักลอยลง
สู่ห้องใจฉัน
เสียงเพลงที่ครวน
ชวนใจ วัน ฝากรำพัน ถึงเพชรบุรี
ตอนนี้ออกออกวางตลาดแล้ว
ใช่ค่ะทั้งสองอัลบั้มเลย ยี่สิบ เพลง
เอาผ่านไปแล้วนะครับหนุ่มหล่ออารมณ์ดีสาวสวย
มาถึงหนุ่มหล่ออีกท่านนึงเรียกหล่อล่ำด้วย
คุณบิ๊กทองภูมิหล่อเชียว
ตอนนี้มีละครเรื่องอะไรบ้างครับ ตอนนี้ถ่ายเรื่องสาบดอกสร้อยอยู่ครับ
สาบดอกสร้อย อีกเรื่องหนึ่งก็

หล่อยันลิ้นไก่ยันเสียงยันอะไรเลยนะ
แต่คนนี้อยู่ยงคงกระพันนะคุณฮายอภพรจริงเก๋มากผู้หญิงคนนี้ คุณฮายอภพร
นะครับนอกจากจะเป็นนักร้องตอนนี้
แล้วล่าสุดนี่โชว์ใหม่ละ น้ำตาลเท่าไหร่ ไปหาหมอแล้ว ตอนนี้สามร้อยแปดสิบ ต้องต้องลงแล้ว สามร้อยแปดสิบ ต้องรีบไปนะ ถ้าไม่รีบไปเดี๋ยวงานจะเพิ่มความดันจะมาด้วยนะคะ
เตรียมจะมีโชว์ใหญ่อะไรให้เราดูเมื่อไหร่ฮะ
ตอนนี้โชว์เสร็จแล้วแต่ว่าเพลงยังไม่เสร็จกะว่าเพราะว่ามันอั้นมาเก้าปีแล้วพี่หนุ่ม

เชฟบะ ไม่ใช่อันคอนเสิร์ต

ติดตามผลงานของคุณฮายได้นะครับ

เรื่องร้องเพลงนี่ทางค่ายนี้เราหมดห่วงแน่นอน
มีเพลงล่าสุดค่ะแก้บนค่ะ

อยากจะพาเธอไปแก้บน อยากจูงมือเธอไปแก้บน
ปล่อยไว้นานก็คงเสร็จโจรเดี๋ยวโดนแย่งไป
อยากคงแค้นเธอไปแก้บน ได้แก้บนฉันคงสุขใจ
ส่งมือมาให้ไวๆจะพาเธอไปแก้
เดี๋ยวนี้เพลงลูกทุ่งเนี่ยร้องต้องมีท่ามีอะไรแบบ
ภาษากายที่แบบว่าสุดยอด
แล้วเสียงสวยเสียงเอ็นดู เสียงเล็กน่ารักมาก
มาถึงสุดท้ายค่ะผู้ชายหนุ่มหล่อสูงโปร่งจมูกโด่งขาวจั๊ว
คุณยิ่งยงพี่ยงมีโครงการอะไรเหมือนคุณฮายเขาไหมครับโครงการ
ผมไม่มีครับแต่ก็จะมีทำเพลงเอาเพลงเก่าๆสายันฝากให้ร้อง
เอาเพลงพี่เป้าเก่ามาร้องใหม่ ค่ะ
แล้วก็ทำได้ดีมากแล้วก็ทำกะว่าเขาทำอัลบั้มนี้เสร็จเนี่ย

ก็ตามพี่เป้าไป
จริงก็จะตายคนเดียวไม่ได้ต้องคู่จิ้นไปด้วยครับต้องตาย
และนี่คือโฉมหน้าทั้งหกท่านนะคะที่จะมาร้องได้ให้บุญกับพวกเราค่ะ
นะครับเพราะว่าวันนี้นะครับพวกเขาทั้งหกท่านนะครับ
จะช่วยกันนะครับร้องได้ให้บุญนะครับเพื่อนำเงินทั้งหมดนะครับ
มอบให้กับมูลนิธิอนุเคราะห์คนหูหนวกในพระบรมราชินูปธรรม
มูลนิธินี้มีความเป็นมากันยังไงไปชมพร้อมกันเลยครับ

ในประเทศไทยมีผู้พิการด้านการได้ยินกว่า สองแสน คน
และถึงแม้การได้ยินจะเป็นอุปสรรคในการดำเนินชีวิตอยู่บ้าง
แต่ศักยภาพด้านอื่นๆของพวกเขายังสามารถสร้างสรรค์คุณประโยชน์ให้แก่สังคมได้
หากพวกเขาได้รับโอกาสและความช่วยเหลือ
มูลนิธิอนุเคราะห์คนหูหนวกในพระบรมราชินูปถัมภ์
ก่อตั้งขึ้นในปีพุทธศักราช
เพื่อเป็นศูนย์กลางในการสร้างโอกาสและช่วยเหลือคนหูหนวก
ในด้านการศึกษา การสื่อสาร เสริมสร้างศักยภาพในการประกอบอาชีพ
และพัฒนาคุณภาพชีวิตคนหูหนวกให้สามารถมีชีวิตอยู่ในสังคมได้อย่างเท่าเทียม
และหนึ่งในโครงการที่เป็นเป้าหมายของการดำเนินงานในปีนี้คือ โครงการประสาทหูเทียม
ปีนี้เนี่ยเป็นปีพิเศษที่เรา ครบพระชนมายุ แปดสิบสี่ พรรษาของสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ
ซึ่งก็เพิ่งได้เริ่มมีการรณรงค์ในโครงการนี้อยู่
แล้วก็ทางมูลนิธิเองเนี่ยก็ร่วมมือกับองค์กร แพทย์นะครับที่จะช่วยกันช่วยรณรงค์ที่จะหาทุนให้ ให้ได้ แปดสิบสี่ รายครับ
เมื่อก่อนเนี่ยเป็นคนหูดีค่ะ
เคยฟังเสียงมาก่อนพออายุสิบเอ็ดไม่สบายเป็นไข้ความร้อนสูงนะคะ
แล้วก็คิดว่าแพ้ยา ทำให้หูไม่ได้ยินหมดเลย
รอมานานสี่สิบกว่าปี คือประสาทหูเสื่อมช่วยให้มีโอกาสฟังเสียงใหม่ค่ะ

หรือได้รับคุณ
หา มาแล้วต่อปี
มูลนิธิอนุเคราะห์คนหูหนวก ในพระบรมราชินูปถัมภ์นะครับขอขอบคุณ

ได้นำเงินที่ทาง

ได้มอบให้นะครับเพื่อไป ทำการ ในโครงการ ประสาทหูเทียม
ให้เด็กๆนะครับเล็กๆที่ จะไม่สามารถได้ยินเสียงเพลงของพวกท่านได้เลยเนี่ยนะครับ
ได้มีโอกาสที่ได้ยินแล้วก็ อยู่ในสังคมเราเหมือนคนปกติครับ

ถือว่าเป็นบุญของพวกเรานะคะที่จะได้สร้างบุญในโครงการผ่าตัดประสาทหูเทียม
เนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา แปดสิบสี่ พรรษา
สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาฏค่ะ ครับและบุญนี้นะครับ
ก็ไม่ใช่แค่ศิลปินดาราที่มาร่วมรายการเราจะทำได้นะครับคุณผู้ชมทางบ้านนะครับ
ก็ติดตามรายละเอียดได้ในแอปพลิเคชันเลย ค่ะนะครับในปีนี้นะครับ
ก็เป็นปีมหามงคลนะครับสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาฏนะครับ
มีพระชนมายุครบแปดสิบสี่พันศาทางมูลนิธิเนี่ย
ก็กะว่าจะทำให้ได้บริจาคให้ได้แปดสิบสี่ข้าง
คัดสรรมาแล้วว่าจะต้องเป็นผู้ที่มีคุณประโยชน์นะคะทำไปแล้วก็คือจะไปสร้างประโยชน์ให้กับประเทศชาติ
นักศึกษาอยู่เป็นอาจารย์
ที่ยังสามารถไปประสิทธิประสาทไปสร้างความดีให้กับประเทศชาติได้
แล้วก็ทำแค่ข้างเดียว คือข้างเดียวเนี่ยทำไมข้างเดียวรู้ไหมฮะ ข้างเดียว
อย่าตกใจไปเพราะว่าข้างเดียวราคาสูงมากราคาข้างหนึ่งนะคะประมาณประมาณ
แปดแสนสี่ แปดแสนสี่ แปดแสนห้านะคะ ใช่
บอกว่าทำข้างเดียวเป็นโมโนไปก็ใช้การได้นะคะ
ใช้การได้เพราะว่าค่าใช้จ่ายสูงมากวันนี้ทุกท่านที่อยู่ที่นี่นะคะ
แล้วก็อีกหกท่านที่จะมานะคะก็คือจะต้องเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันนะครับ
เพื่อแข่งขันเกมนี้เพื่อนำเงินตรงนี้ไปช่วยให้ได้มากที่สุดนะคะ
ก็ถือว่าเป็นการทำประโยชน์นะครับเพราะว่าเราเป็นศิลปินดารา
เป็นนักร้องเป็นนักแสดงนะครับ ในสิบสองท่านเราจะมีตัวช่วยให้
เป็นตัวช่วยนะครับจาก Isuzu D-Max นะครับ หนึ่งจุดเก้า ดี ดี ไอ Blue Power นะครับ
แต่ละท่านนะครับก็จะขึ้นมานะครับไม่มีการหยุดไม่มีการตกรอบนะครับ
ขึ้นมาร้องไปหนึ่งท่านได้ไปหนึ่งเพลงเพลงที่สองอีกคนนึง
ขึ้นมาร้องสะสมไปเรื่อยถ้าเกิดร้องผิดร้องพลาดในเพลงใดก็แล้วแต่
ผู้แข่งขันคนต่อไปก็จะขึ้นมาร้องจนกว่าจะครบสี่วันนะครับอาทิตย์นี้นะครับ
วันเสาร์อาทิตย์และอาทิตย์หน้านะครับเสาร์อาทิตย์สิบสองท่านได้เท่าไหร่นะครับ
ก็จะนำไปมอบให้กับมูลนิธิ สวัสดีค่ะ จินตลาผู้หลับอาสยามค่ะ
ร้องได้ให้ล้านเทปพิเศษนี้นะคะ จินเองก็สิได้จัดเต็มจัดหนักอย่างแน่นอนนะคะ
พบกันแน่นอนในวันที่ สิบหกสิบเจ็ด เมษายนนี้ค่ะ